พาไปดูคนดวงดีแต่คนดวงดีที่นี่
มันเป็นการประกวดแต่ประกวดไม่ต้องใช้ความสวยใช้ดวงอย่างเดียวล้วน
มาดูการประกวดสาวงามที่ไม่ได้มีแค่ความสวยแต่ต้องพกดวงมาด้วยจ้า
บอกเลยแต่ละคนสวยมากตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาตัวให้นมบุตรตัวคลอดบุตรตัวอุปถัมภ์
โอ้โห ที่สุดว่างั้นเถอะ ที่สุดของที่สุดเลยตัวมัมตัวแม่สุดๆเลย
เหล่าสาวงามนะคะเป็นผู้เข้าประกวดธิดาดวงดีภายในงานมหากรรมอาหารมหานครพิษณุโลกค่ะ
ความสามารถหลากหลายซึ่งการประกวดธิดาดวงดีนะคะไม่ได้มีคณะกรรมการตัดสิน
อ้าวแล้วเขาจะคัดกันยังไงล่ะน้องใบตอง
ก็บอกแล้วว่าใช้ดวง

เวลาใช้ดวงก็ทำเหมือนจับสลากได้หัวหมูเลยเมื่อกี้เลย
จับฉลากใครเข้ารอบไอ้ความสามารถที่มีความสวยที่สุดปังอันนี้ไม่มีผลเลยเหรอคะ
แล้วว่านี่ธิดาดวงดีไม่ใช่ธิดาคนสวย

ถ้าคุณจับสลากได้คำว่าดวงดีเข้ารอบดวงซวยกลับบ้าน
ไปดูบรรยากาศดีกว่าว่าใครดวงดีดวงสวยค่ะ
เออดีดี นะคะเทวงสั่นปุ๊บๆเลยเออดวงซวยจะมีฉลากทั้งหมด ยี่สิบสาม ฉลาก

ดวง ดวงดีมาก
ทีนี้ครั้งนี้ดวงเรามีเต็มที่อยู่แล้วเวทีดวงดีเขารักเราสวยค่ะ
คำถามคือว่าเราแต่งตัวมาทำไม

ดวงล้วนคุณแล้วดูเนี่ยคนที่ได้มงอะทำยังไงถึงจะได้มง

เหรอต้องดวงดีขนาดไหนผลการประกวดในครั้งนี้นี่ค่ะ
สาวที่ได้มงนะคะคุณนัทรัฐอุบลรัฐชื่อเล่นน้องบาร์บี้
อายุยี่สิบสองปีเป็นชาวจังหวัดสุโขทัย
ได้รับตำแหน่งธิดาดวงดีประจำปี สองพัน
ห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ

ก็เขาดวงดีมากเมื่อกี้คือเอาจริงนะ
จับสลากเข้ารอบแล้วจับสลากว่าใครได้มง
นั่นสิคุณค่ะ ดิฉันรู้แล้วว่าปีหน้าเจอกัน

ตองคุณคิดดีเพราะว่าไอ้รางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลที่เราเสี่ยงทุกครั้งเคยบ้างไหมล่ะ

ไม่ไปแล้วอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
เอาว่ากันไปในเรื่องของการวัดดวง
แต่ว่าก็เป็นเวทีหนึ่งที่มีความสวยงามสีสันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ